สิ่งไหนไม่เจอก็ต้องเจอนะฮะช้างตายทั้งตัวเอาบัวใบบัวไปปิดก็ไม่มิดเลยครับ
เฮ้ยจากที่อาจารย์สัมผัสได้ครับ ครับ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

สลายไปแล้วบางทีเขาก็ไปทำเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลนะฮะบางทีทำได้หมด ครับผม อย่างของไอ้นี่
สะกดวิญญาณนี่ทำยังไงครับผม ยังไงครับ ก็สะกดได้ครับ
กดได้ครับ ก็สะกดได้
ฮะ ยังไงครับเฉาะปั้นเน่งเลาะฟันออก ใช่แน่นอน
ไปไปต้มก็มี เอาไปต้มเวลา
เอาแต่หัวกระโหลกเอานั่นก็มีนะฮะแล้วก็มีหลายอย่างครับ
แบบนี้เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ครับน่าดูได้ดีฮะเดี๋ยวจะเจอ
ไม่ช้าหรอกครับ ความรักไม่มีในโลก อย่างศาลพระภูมิของเขาก็มีบางอันก็เก่า
ครับศาล พระภูมิ ใช่ ครับผม ปล่อยบางอันก็ ดูแลอย่างดีแล้วก็บางอันนี่ก็คือ
มีเหมือนพวกงูอะไร ครับผมนั่นแหละครับไอ้พวกไอ้พญานาค
เขียนชื่อแท้เขาไว้เอาทับไว้ ก็มี แต่แต่ความเชื่อ
คนเราเกิดมาต้องมีความเชื่อถ้าไม่มีความเชื่อก็ไม่ใช่คน
เป็นความเชื่อหลาย ๆ อย่าง แสดงว่าที่ นะ
พูดแบบนี้มันเป็นความเชื่อแสดงว่ามันก็ไม่ได้ผลถูกไหมครับผม
การสะกดวิญญาณเนี่ยครับ มันก็ได้ผลเป็นบางอย่างแต่เมื่อ
มาว่ากรรมมันเร็วก็ยิ่งกว่าจรวดนะครับ
เวรกรรมคนเรามีจริงครับนะฮะ ไปทำอะไรชั่วมากเกินไป ลองขยาย
ย้อนกลับมาลองขยายที่ว่าเนรนแอร์ไปยืนอยู่หน้าบ้านเขาแล้วสัมผัส เออ
ใช่ ครับจิต วิญญาณ เยอะครับจิตวิญญาณเยอะไม่ต่ำกว่าสิบ เรา เห็นอะไร บ้างครับผม
จิตวิญญาณที่เราสัมผัสได้มัน เป็น ครับ เป็นผู้หญิงอะเป็นผู้หญิง
หน้าตาดีครับ จิตเขาเป็นยังไงเอ่อทนทุกข์ทรมาน
ทนทุกข์ทรมานต้องคอยความความช่วยเหลือครับเราก็พยายามปลดปล่อยทักกิจวิญญาณ
ไปผุดไปเกิดแต่ก็จิตมันยังแค้นอยู่ครับ อ่า
เขาบอกไม่ได้ต้องเอาถึงที่สุดเลยไปขุดไปเกิดเถอะครับ
พยายามแผ่เมตตาให้เขาอยู่ กลับมาจากวันนั้นก็ มาตักบาตรทำบุญ
ถวายอุทิศกุศลไปให้เขา เป็นสิบเลยใช่ไหมครับผมเป็นสิบ
ไม่ต่ำกว่าสิบครับ ที่สัมผัสได้คือในน้ำบนหรือใต้ต้น
โดยมากในน้ำฮะ ในน้ำ แล้วมีวิญญาณผู้ชายด้วยไหมครับผม
ครับมี มีครับเด็กๆเนี่ย เด็ก ครับผม ครับ
ประมาณเท่าไหร่ครับ สิบกว่าเด็ก สิบกว่า ครับผม มีทั้งหญิงผู้
โดยมากผู้หญิงไม่ต่ำไม่ต่ำกว่าสิบแปดขึ้นไป ครับ อายุใช่ไหมครับ
สิบเจ็ดสิบแปดขึ้นไปถึงยี่สิบกว่า นะฮะไม่เกินยี่สิบห้า
ครับผม เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนั้น นี่ลองขยายให้ผมนะครับ ที่เนตแอร์บอกว่า
เขาเกิดมาเพื่อสิ่งนั้นครับผมเขาเกิดมาเนี่ยเหมือนซีอูอยู่สองอะ ลองขยายอีกครับ
เมซีโอสองหรือว่าเขาเกิดมาเพราะสิ่งนั้นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นะฮะ
แล้วก็เขาเกิดมาเพราะสิ่งนั้นจริงๆฮะเรียกว่า ถ้าตามภาษาคุกนะฮะ
เรียกว่าม้าล้อกระดักเพราะมือทำรวยทำให้ติดคุก
ผมพูดแค่ประโยคนี้ในประโยคเดียวครับนะฮะเขาว่าสมคิดพุ่มพวงร้ายกาจ
นี่ร้ายกาจยิ่งกว่าส้มควงอีกครับ ครับผม นะฮะ เดี๋ยวให้มา แล้ว ตอนนี้
สมคิดพุ่มพวงมันแนมันแนเป็นโรคจิต

เพราะต้องไปทำบุญถวายสังฆทานสวดมนต์ทำพิธีกรรมล้างอาถรรพ์

เรียกว่าต่อไปจะเป็นบ้านสีสิงผีสิงแน่นอนครับ

เดินอยู่ข้างๆข้างนอกถนนสาธารณะฮะส่งจิตไปไปรู้แล้ว
โปรดติดตามตอนต่อไป